มากันที่คุณแม่คนสวยอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงอย่างสาวแตงโมนิดา

คือเธอรับเลี้ยงลูกบุญธรรมเป็นลูกของเพื่อนสนิทเธอนั่นเองนะคะ
บอกว่าการรับเด็กมาเลี้ยงทำให้เธอรู้สึกว่ามีสติรอบครอบ

ต้องบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะว่าเด็กหญิงอธิษฐานหรือว่าน้องอีสเตอร์เนี่ย
ทำให้อุปนิสัยของคุณแม่มือใหม่อย่างแตงโมนิดาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย
คือหลายคนก็รู้กันดีว่าแตงโมเป็นคนค่อนข้างจะอารมณ์ร้อน
เวลาตอบสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสมัยก่อนเธอก็จะค่อนข้าง
อันนี้เชื่อมีแบบอารมณ์นิดหน่อย

ก็เออเป็นคนตรงแรงมาแรงตอบประมาณนี้นะคะ
โดยแตงโมเขาเผยเลยว่าตั้งแต่รับลูกบุญธรรมที่เกิดจากเพื่อนสนิทมาเลี้ยงดู
ได้เข้ามาเติมเต็มแล้วก็สร้างสีสันให้กับชีวิตของเธอเป็นอย่างมากเลย
โดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์นะคะที่เปลี่ยนเธอจากผู้หญิงเจ้าอารมณ์ใจร้อนขี้หงุดหงิด
ให้กลายเป็นคนที่ใจเย็นรู้จักการวางแผนดำเนินชีวิตเพื่อให้มีความมั่นคงขึ้น
ส่วนเรื่องการรับรองเป็นบุตรบุญธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายนั้นนะคะ
แตงโมบอกเลยว่าจะไม่มีการทำเอกสารเป็นลายลักษณอักษรแต่อย่างใดเลย
เพราะเธอรับเลี้ยงอิสเตอร์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เท่านั้นค่ะ
เปลี่ยนทั้งตัวโมแล้วก็ตัวกติกเองคือเราจะต้องใจเย็นมากขึ้น
เราอยากจะทำตัวให้เป็นคุณแม่ที่ดีอยากพัฒนาตัวเอง
อยากจะมีศักยภาพในการดูแลน้องที่ดีแล้วก็เริ่มที่จะ
ที่วางแผนอะไรในระยะไกลมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความมั่นคงให้ตัวเองอย่างรวดเร็วค่ะ ของเอกสารมันเป็นแค่กระดาษนะคะ คือโมไม่ได้ต้องการที่จะเป็นเจ้าข้าวเจ้าของใคร
เพราะว่าลูกกับแม่เนี่ยเขาเกิดมาจากสายเลือดเดียวกัน
โมไม่ได้ต้องการที่จะไปยึดลูกใครมาเป็นของตัวเอง
เป็นแม่เป็นแม่ด้วยด้วยความรู้สึกด้วยหัวใจมากกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแม่ด้วยเอกสารค่ะ ใช่ค่ะจนกว่า แต่จะดูแลเขาไปเรื่อยๆ

Subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป